อีกหนึ่งเรื่องนะฮะเจ้าที่มีการไปปิดล้อมบ้านของแก๊งกันโชคทรัพย์ที่นครนายกนะ
พฤติกรรมของแก๊งนี้เขาอ้างตัวเป็นเจ้าที่ของกอรมนคุณผู้ชมครับ
ข้อหาคนอื่นอุ้มผู้เสียหายไปรีดทรัพย์นะฮะ
แต่ว่าผู้ต้องหานั้นไหวตัวทันหนีไปได้ครับ
ทหารตำรวจและฝ่ายปกครองนำกำลังบุกเข้าไปปิดล้อมตรวจค้นบ้านหลังหนึ่งในตำบลเกาะโพอำเภอปากพลีจังหวัดนครนายก
ติดตามจับกลุ่มนายสายชนนินพัฒน์หรือว่าออฟนะฮะหลังร่วมกันกันโชคทรัพย์
ซึ่งการตรวจค้นในวันนี้ไม่พบตัวในออฟครับ
ก่อนหน้านี้ก็มีประชาชนข้ามร้องทุกข์บอกว่าถูกนายออฟเนี่ยอ้างตัวเป็นเจ้าหน้าที่กอรมน.
แล้วก็มีการแจ้งไปก็มีการวางแผนจับกลุ่มในออฟได้พร้อมกับพวกห้าคน
ในพื้นที่อำเภอองครักษ์เมื่อวันที่สิบหกกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาครับ
แต่ว่าการจับกลุ่มยังไม่ได้ออกหมายจับเลย
โดยนำตัวผู้เสียหายไปชี้ตัวแล้วก็ปล่อยตัวไปสองคน

จากการสอบถามนางประทวนจำอวดอายุหกสิบสี่ปีแม่ของออฟเนี่ยบอกว่า
ลูกชายออกจากบ้านไปหลายวันแล้วก็ยังไม่กลับมา

โดยไม่ทราบว่าลูกชายทำอาชีพอะไรหรือมีพฤติกรรมดังกล่าวอย่างไร
ล่าสุดตำรวจองคารักษ์ได้เตรียมออกหมายจับในออฟพร้อมกับพวกแล้วนะครับ
โดยมีพฤติกรรมไปก่อเหตุอุ้มชาวบ้านรายหนึ่ง
โดยกล่าวหาว่าเป็นเจ้ามือหวยเถื่อนแล้วก็ข่มขู่กันโชคทรัพย์เป็นเงินห้าหมื่นบาท
ซึ่งผู้เสียหายก็ได้ต่อรองแล้วก็ไปยืมเงินเพื่อนบ้านมาจ่ายเงินให้กับแก๊งนี้ไปสามหมื่นนะครับ
จึงแจ้งตำรวจแล้วก็เพราะเกรงว่าจะได้รับอันตรายครับ